มาเลยมาเลยกลุ่มเมฆมาเป็นก้อนเลยเขาบอกว่ารูปร่างคล้ายพญานาคครับ อะไร อืม
พาไปที่นี่ฮะที่วัดหนองทองหมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัด
โขทัยไปเจอกับพระอาจารย์หมูเจ้าวาดวัดน้องทอง
ทีนี้เขาจัดพิธีบวงสวงเจดีและเททองหล่อรูปเหมือน
พระครูประหลัดธนโรธปัญญาวชิโรหน้าตักกว้างสามสิบนิ้ว
เขาบอกว่ามีดารามาด้วยนะ

คนนี้ไงสวยนะ

สุโขทัยอยู่แล้วเช่นเดียวกันกับพี่เท่ง ท็อฟฟี่ ถูกแล้วใครอีกใครมา
มีท็อฟฟี่ ท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบ อ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โอ้โหมากในความสามารถ
เรื่องการแสดงรวมไปถึงเรื่องของการร้องเพลงด้วย
เอาแล้วอีกห้าสิบตังค์เขาไว้ไหน โอ้ยเขาก็เก็บเอาไว้ก่อน เผื่อจะได้ครบบาท
อันนั้นคุณนะ นี่นี่พี่ทัฟฟี่ทัฟฟี่เอ้าในขณะที่ช้างนะกำลังเทน้ำทองลงในแม่พิมพ์
บอกว่าเกิดเรื่องประหลาดนะครับจากแสงแดดที่สาดส่องคือช่วงนั้นโอ้โหแดดแรงนิด
ช่วงนี้กำลังเทเนี่ยกำลังเทเนี่ย โอ้โหอยู่มีก้อนเมฆขนาดใหญ่ลักษณะคล้ายหัวพญานาคลอยมาบังแสงอาทิตย์
คือพอบังปุ๊บเนี่ยเห็นไหม คนแถวนั้นจะรู้สึกเลยเพราะแดดมันหายไง
เออใช่ แล้วก็เงยหน้าไปมองโอ้โหเมฆก้อนนี้ แม่พินิจพิจารณาแล้วมันคล้ายเสียญพญานาค
แต่ผมก็ดูแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเหมือนไม่เหมือนยังไง
อันนี้ตามจินตนาการเลย แล้วแต่คนเลยครับแล้วยังไงต่อรู้ไหม
เมื่อช่างเขาเทน้ำทองลงแม่พิมพ์เสร็จแล้วเมฆก้อนดังกล่าวหายไปเลย
แล้วมีกลุ่มเมฆดำแค่ก้อนเดียวอะ
ดำกันแค่ก้อนนั้นแล้วก็หายไปเลยเอา ต่างคนต่างก็พูดไปในเรื่องของความเชื่อนะ ค่ะ
เพราะเขามีความเชื่อกันแบบนี้อยู่แล้วส่วนใครไม่ได้มีความเชื่อเรื่องทางนี้
ก็ไม่ได้ไปว่าอะไรนะเพราะเขาก็ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครถูกไหม
เรื่องของความเชื่อดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ